จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ในเรื่องของการชุมนุมนะคะ
การประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคของพรรคประชาธิปัตย์
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยจริงวาระหลักของเขาก็คือ
ตัวผู้สมัครลงเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั่วประเทศ
แต่แน่นอนก็ต้องมีการหารือเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้ด้วยนะคะ
นายจุลินลักษณะวิสิทธิหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
บอกว่าทางพักมีความเป็นห่วงสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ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
ซึ่งถือเป็นอุดมการณ์ตั้งแต่ก่อตั้งพรรคประชาธิปัตย์เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า จนถึงปัจจุบันก็ยังคงยึดมั่นไม่เปลี่ยนแปลง
พรรคประชาธิปัตย์เห็นว่าการแก้ปัญหาทางการเมืองในปัจจุบันควรใช้แนวทางสันติไม่ใช้ความรุนแรงไม่ว่าจะโดยฝ่ายใดก็ตาม
สาม สถานการณ์ตอนนี้ทางพรรคเห็นว่าควรใช้รัฐสภาเป็นเวทีหาทางออก รัฐบาลควรเป็นเจ้าภาพเปิดสภาสมัยวิสามัญเพื่อเร่งรัดการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเร็วไม่ใช่ยื้อเวลา
ค่ะ ควรจะได้ใช้เวทีรัฐสภา ในการเร่งรัด ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดย เห็นควรให้มีการเร่งดำเนินการ เข้าสู่การพิจารณา
ในวาระที่หนึ่งขั้นรับหลักการในทันทีที่สามารถทำได้
และไม่ควรมีเงื่อนไขใด ๆ ที่จะนำไปสู่การทำให้สังคมเกิดความเข้าใจว่า
มีการยื้อเวลา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะนำไปสู่การทำประชามติ
ก่อนรับหลักการในวาระที่หนึ่ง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

จะต้องทำประชามติก็ต่อเมื่อได้ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภา
ในวาระที่สามไปแล้ว
ควรจะได้มีการตั้งคณะทำงาน

เอาไว้แบบนี้นะคะ หนึ่งค่ะพรรคพลังประชารัฐยึดมั่นระบอบประชาธิปไตย
มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
สอง พรรคพลังประชารัฐมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้พี่น้องประชาชนกินดีอยู่ดี
มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สาม พรรคพลังประชารัฐสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
โดยกระบวนการทางรัฐสภาแต่ต้องไม่กระทบหมวดหนึ่งและหมวดสอง
อันเป็นลักษณะสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตย
มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งทุกฝ่ายมีความเห็นตรงกัน
ว่าจะทำรงรักษาการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ
ครับ ดูอีกหนึ่งพรรคนะครับหนึ่งพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ
ก็คือพักภูมิใจไทยนะครับได้ประกาศจุดยืน
ในสถานการณ์ทางการเมืองเรื่องการชุมนุมในขณะนี้เช่นกันนะครับ
นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะครับ

ต่อสถานการณ์ทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้

มีอุดมการปกป้องและเทิดทูลสถาบันพระมหากษัตริย์
มาตั้งแต่วันแรกของการก่อตั้งพัก
และจะยึดมั่นอุดมการนี้ไม่เปลี่ยนแปลง

มองว่าเป็นผลมาจากรัฐธรรมนูล
ซึ่งไม่เป็นที่ยอมรับของประชาชน
แม้ว่าที่ผ่านมาจะมีการผ่านประชามติของประชาชนมาแล้วก็ตาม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
ซึ่งพักภูมิใจไทยประกาศจุดยืนนะครับ
คือพักภูมิใจไทยสนับสนุน
ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา
เพื่อให้มีการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูล
หรือว่าสสรที่เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วม

โดยเป็นการร่างฉบับใหม่ทั้งฉบับ

เพื่อรักษาไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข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
ซึ่งเป็นข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุม

และรัฐสภาจะเป็นเวทีการแก้ปัญหาความขัดแย้ง

ยังมีปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้อง
เนื่องมาจากผลกระทบของโควิดสิบเก้า
ทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก

ที่ลดลงเรื่องของการว่างงาน

จึงขอประกาศว่ามุ่งมั่น

ซึ่งเป็นจุดยืนสำคัญอีกประการหนึ่ง

ที่ให้มีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัน
เพื่อหาทางออกให้กับประเทศ

เท่าที่รู้ตอนนี้เนี่ยหลายฝ่ายกำลังมีความพยายาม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

ถ้ารัฐบาลจะขอเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัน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

ก็จะมีการนัดหารือกันเป็นการภายในกับตัวแทนรัฐบาลและสสอีกรอบหนึ่งนะคะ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
เพราะถ้าทำได้เนี่ยคุณชวนบอกว่าถ้าผมทำได้เองเนี่ยผมก็ทำไปแล้ว
แต่นี่เป็นเรื่องที่รัฐบาลหรือสมาชิกรัฐสภา
คือต้องเข้าชื่อกันตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ
ชวนบอกด้วยว่าที่ผ่านมาได้มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะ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
ก็เป็นการประสานกันภายในระหว่างสสฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลอย่างเงียบ
จะได้ไม่เกิดแรงกดดันหรือว่าเป็นการโยนภาระการตัดสินใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ

นายสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับหรือวิป
บอกว่าประธานรัฐสภาได้นัดทุกภาคการเมืองให้มาคุยมาหารือกัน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
โดยนัดประชุมกันวันพรุ่งนี้นะครับ
จันทร์ที่สิบเก้าตุลาคมเวลาเก้านาฬิกา

คงไม่ใช่เพียงแค่การจะเปิดประชุมสภาสมัยวิสามันวันไหนเท่านั้น

อย่างเช่นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูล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
มีทั้งการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัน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

เพราะผู้เสียหายที่ชัดเจนที่สุดก็คือประเทศไทย

แล้วก็พวกเราก็เข้าใจอารมณ์ความโกรธของของทุกฝ่ายนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ก็เลยคิดว่าเพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองเนี่ย
ก็อยากให้ทุกคนคลายอารมณ์นะครับอยากเห็นการพูดคุยกัน
เพราะว่าข่าวที่แพร่ออกไปทั่วโลก
ผมคิดว่าผู้ที่เสียหายชัดเจนที่สุดก็คือประเทศไทย
นะครับเพราะฉะนั้นมาถึงจังหวะนี้เนี่ย
สุดท้ายเรื่องนี้ก็ต้องจบด้วยการพูดคุยและอยู่ร่วมกันให้ได้
นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเกิดความเสียหายเพิ่มเติมเนี่ย
ก็อยากที่จะให้คนไทยทุกฝ่ายนะครับหันหน้าเข้าเข้าหากัน
เพื่อที่จะมีการพูดคุยกันลดการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบทุกประเภท
นั่นคือ อารมณ์ความรู้สึกของพวกเราที่
นะครับแล้วก็อย่างที่ว่า ก็อยากให้คนไทยทุกคนทำในหน้าที่ของตนเอง
ใครมีหน้าที่ทำอะไรก็ก็ทำ มีความคิดเห็นจากนายปิยบุตรแสงกนกกุล
เลขาธิการ ก็เป็นเลขาธิการคณะก้าวหน้านะครับ
วันนี้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจกลุ่มผู้ชุมนุมที่ถูกควบคุมตัว
อยู่ที่ตชดภาคหนึ่งนะครับโดยบอกว่าหลังจากที่ได้ไปพบทั้งหกคนเนี่ย
นี่ฮะเป็นภาพที่เข้าไปนะครับนายปิยบุตรบอกว่า
แต่ละคนยังมีกำลังใจที่ดี ส่วนเรื่องการประกันตัวต้องลุ้นว่าวันพรุ่งนี้
ที่เจ้าหน้าที่จะส่งตัวแกนนำทั้งหมดไปฝากขังที่ศาลแขวงปฐุมวัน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

ส่วนตัวแล้วมองว่าเจ้าหน้าที่ไม่ควรคุมขังใครอีกนะครับ
เพราะการจับกลุ่มผู้ชุมนุม
จะยิ่งทำให้สถานการณ์บานปลายมากกว่าเดิม
รัฐบาลควรตั้งโต๊ะพูดคุยเจรจา
และถ้าเจ้าหน้าที่ยังทำรุนแรงแบบนี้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

สูญเสียความชอบทำในการบริหารราชการแผ่นดิน

หรือยุบสภาต้องไปเลือกตั้งใหม่

เพื่อให้บรรยากาศภายในประเทศดีขึ้น

แล้วส่งสัญญาณลักษณะแบบนี้
จะเป็นเหมือนการเอาน้ำมันเข้าไปสาดนะ
มันจะยิ่งทำให้สถานการณ์เนี่ยแย่ลง
จนไม่สามารถควบคุมได้
ต่อไปได้คือตัวท่านประยุทธ์จันทร์โอชาท่านต้องออกจากตำแหน่งก่อน นะฮะคือท่านต้องยอมรับความจริงว่าท่านสูญเสียความชอบธรรมในการบริหารราชการแผ่นดินในการปกครองประเทศไปเรียบร้อยแล้ว นะครับท่านปกครองไม่ได้แล้วอะนะฮะดังนั้นท่านออกไปก่อนท่านจะออกด้วยวิธีลาออกหรือยุบสภาให้ท่านไปตัดสินใจเองท่านออกไปก่อนออกไปเพื่อ บรรยากาศมันจะได้ดีขึ้น
แต่ถ้าท่านยังนั่งอยู่แบบนี้

ท่านให้สัมภาษณ์ท่านแถลงข่าวแต่ละที

ผมว่าอันนี้อาจจะอาจจะอาจจะไปสู่สถานการณ์

ความเห็นจากอาจารย์สุรชาติบำรุงศุกร์
อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ

และการปฏิบัติหน้าที่ของทางตำรวจแบบนี้ค่ะ
อาจารย์บอกว่าการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนนักศึกษา

แต่ส่วนตัวคิดว่ามันไม่ใช่ค่ะ
วันนี้หลายที่เกิดการชุมนุมของนักเรียนนักศึกษา
เป็นม็อบนักศึกษาขนาดใหญ่ของเอเชีย
ซึ่งไทยกำลังเข้าสู่การเมืองอีกชุดหนึ่ง
ที่เข้าไปถึงเด็กระดับมัธยม
ในขณะที่ผู้นำรัฐยังอยู่ในโลกยุคเก่าทางการเมือง
แล้วก็มองว่าการชุมนุมของนักเรียนนักศึกษา
ตั้งแต่สิบสี่ สิบห้า สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะในช่วงก่อนหน้านี้
ก็ยังอยู่ในเงื่อนไขที่กฎหมายรองรับได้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

แล้วก็ตำหนิการประกาศพรกรฉุกเฉินของรัฐบาลด้วยนะคะ
ว่ามันไม่สมเหตุสมผลนะคะ วันนี้ประเทศไทยกำลัง
เข้าสู่ขั้นตอนการเมืองอีกชุดหนึ่ง เรากำลังเห็นการชุมนุมของน้องๆที่เป็นคำว่าคนรุ่นใหม่วันนี้เนี่ยกำลังลงมาถึงระดับนักเรียน เพราะแต่เดิมเวลาเราพูดคนรุ่นใหม่เนี่ยมักจะเป็นเรื่องของนิสิตนักศึกษา แต่วันนี้เนี่ยลงมาถึงนักเรียนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังจะเห็นเนี่ย
ผมคิดว่ามันกำลังจะสร้างปรากฏการณ์ใหม่

ผมคิดว่าผู้นำรัฐเนี่ยอยู่ในมุม
ก็เป็นเรื่องปกติที่ม็อบจะยึดพื้นที่

แล้วลักษณะของการใช้ตำรวจปราบ
เข้าสลายม็อบอย่างนี้ผมคิดว่าวันนี้ต้องใช้คำว่า
รัฐบาลนี้กำลังสร้างบาปให้กับตัวเอง

จะเป็นตราบาปของรัฐบาล

นนำหลักเพราะว่าแกนนำหลายคนถูกจับกุมไปแล้วก่อนหน้านี้
ก็ถือว่าเป็นการชุมนุมสมัยใหม่รัฐบาลคิดอย่างเดียวว่า
อยากจะหาแก่นนำอยากจะหาท่อน้ำเลี้ยงรัฐบาลเหมือนกับยังอยู่ในโลกเก่าที่ไม่เข้าใจอะค่ะ
การจับกลุ่มตัวแกนนำหรือว่าคนร่วมชุมนุมจับไปก็เท่านั้น
เพราะว่าตอนนี้การชุมนุมแบบไร้แกนนำไร้แกนนอนเนี่ย
ก็ได้เห็นแล้วว่ามีการขับเคลื่อนได้นะคะ ไม่ใช่ว่าจับแกนนำแล้วม็อบจะจบ ครับ
มันไม่ใช่อีกแล้ววันนี้อำนาจทางการเมืองอยู่ในมือของทุกคนค่ะ
ส่วนท่าทีที่แข็งกล้าวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่มีต่อกลุ่มผู้ชุมนุมไม่เป็นประโยชน์นะคะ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
หวังว่าผู้นำทหารที่มีอำนาจมองการเมืองอย่างเข้าใจ
แต่ถ้าตัดสินใจว่าจะใช้วิธีที่ไม่ประนีประนอมสิ่งที่เหลือข้างหน้าจะเหลืออย่างเดียวค่ะ
คือการนำไปสู่ความรุนแรงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ท่าทีที่แข็งกล้าวในการเผชิญกับการชุมนุมอย่างนี้ไม่เป็นประโยชน์
ผมอยากเรียกร้องให้รัฐบาลมีสติมากกว่านี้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
หวังอย่างเดียวว่าผู้นำทหารที่มีอำนาจวันนี้จะมองการเมืองด้วยความเข้าใจ
แต่ถ้าตัดสินใจใช้วิธีไม่ปรณีประนอมแล้วใช้วิธีเดินหน้าชน
สิ่งที่เหลือข้างหน้าเหลืออย่างเดียวนะครับมันจะนำไปสู่ความรุนแรงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ท่านผู้ชมครับวันนี้มีความคิดเห็นจากนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือว่าบก.ลายจุดนะครับที่ไปร่วมชุมนุมที่บริเวณแยกอโศกนะฮะ แล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ นายสมบัติบุญงามอนงค์หรือว่าบก.ลายจุดนะครับ ได้บอกถึง
ซึ่งอาจจะประสบความสำเร็จในช่วงแรก
แต่ในภายหลังมันจะมีข้อจำกัดทางการเมืองมากขึ้นเรื่อย
ซึ่งต้องดูต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
นายสมบัติแนะนำว่าสิ่งที่ผู้ชุมนุมไม่ควรทำ

เพราะจะทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกัน
ซึ่งส่วนตัวเชื่อว่าตำรวจเองก็ไม่ได้อยากดำเนินการใดกับทางผู้ชุมนุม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

เป็นช่วงเขาเรียกเป็นสัปดาห์แรกๆนะที่มันเริ่มกลับมาเป็นแฟลชม็อบอีกรอบหนึ่งแล้วก็กลับเข้ามาใน จริงๆผมเชื่อสังคมกำลังจับตาว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ในในประเทศไทยเนี่ยแฟลชม็อบ
รอบนี้มันจะคล้ายสิ่งที่เรียกว่าฮ่องกงโมเดล นะครับใกล้เคียงมากนะผมผมคิดว่ามันเป็น เป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็เรากำลังดูว่าวิวัฒนาการของมันเนี่ยจะเดินหน้าไปยังไงต่อ
แต่ว่าตอนท้ายเขาก็มีข้อจำกัดนะ
แต่ว่าในช่วงต้นของมันเนี่ยผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ว่ามันจะมันจะเดินแนวทางที่ออกมา
นะครับอย่างเช่น เรื่องแรกเลยเนี่ยผมคิดว่าการที่
ซึ่งเป็นเรื่องที่น้องหรือผู้ชุมนุมจะต้องเรียนรู้จากฮ่องกงโมเดลนะครับ
ที่มีบทเรียนก่อนเนี่ย ผมคิดว่า ผู้ชุมนุมไม่ควรที่จะเผชิญหน้ากับ
ผมแต่โอเคนะไอ้ที่ผ่านมา